สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่

อื้อหือให้เยอะจริงๆ

ถูกต้องคุณ ไปออกกำลังมา

วิ่งสี่สิบห้านาทีได้ร้อยแคล
กินมากินไปหมดแล้วสามร้อยแคล
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ

วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย
ส่วนวันศุกร์หลังเคารพทงชาติค่ะ

รวมไปถึงรีลันเที่ยงคืนด้วย อ่าแล้วก็เดี๋ยว
เร็วนี้เร็วนี้จะมีข่าวดีมาบอก

ใครที่เป็นแฟนข่าวใส่ไข่รอฟังข่าวดีนะครับ
หนุ่มหน้าตึงมากเลยอะ เออ จริงเหรอฮะ ไปทำอะไรมาไหนบอกสิ
ตัดผมไงไม่มีไม่มีไม่ใช่มดดำ

ทำไมฮะต้มน้ำร้อน กระดกกินเลยแล้วกระดกเลย
นี่พี่หนุ่มถามพี่หนุ่มหน่อยเล่นโปเกมอนกับเขาไหมเนี่ย

ต้องเดินเท่านั้น แล้วเสียตังค์พัน แล้วเสียตังค์ทำไมอะ หนึ่งพันบาทอะ
เหรอฮะ คือกดผิดไง คือคือเขาบอกคือเขาบอกว่า ค่าอะไรคะ

รูปเป็นรูปหีบสมบัติอะ กดไปแล้ว เออต้องเสียตังค์ กดไปแล้ว เออ เลยเสียตังค์ แล้วก็กดไปแล้วด้วย
แล้วคุณเล่นแต่คุณไม่เดินเพราะอะไรขี้เกียจ อ๋อก็เดินเหมือนกันนะครับ

คุณไปที่สนามเมืองทองเพราะอะไรคะ

แล้วไปดูฟุตบอลหรือว่าไปจับโปเกมอน

จะบอกว่าหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้เนี่ย
ก็อัปเดตกระแสของโปเกมอนกันนิดนึง
ตอนนี้มันฟีเวอร์ไปไกลมาก
อย่างเช่นหน้าหนึ่งวันนี้เขาเขียนเลยว่า

คือมีการจัดทำทัวร์เลยทัวร์เลยนะคะทัวร์ ทัวร์โปเกมอน
เราเพิ่งคุยกันไงว่าตกลงยังไงวันนี้มีแล้วค่ะสำหรับคนที่อยากจะไปจับโปเกมอนมาสเตอร์
คิดค่าบริการแบบนี้ค่ะสิบชั่วโมง สามพันห้าร้อย บาท
เขาจะอยู่บนรถตู้กันสิบชั่วโมงเพื่อไปจับโปเกมอน
ขับไปตามที่ต่างแล้วคุณก็แวะจับโปเกมอนกันไปเรื่อย

จังหวัดน่านนะเขาบอกว่าสามารถที่จะแบบรวมตัวกับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็

ขับนั่งรถไปเนี่ยมันจะไม่ได้ระยะทางของกิโลเมตร

กำหนด สี่สิบ ใช่ไหมสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จะบอกว่า มันจะไม่เร็วไป
ก็คือจับไม่ได้ส่วนใหญ่ก็คือไปเดินตามสถานที่ต่างอะไรแบบนี้
แต่เนี่ยเขาก็แบบมีจับเรียบร้อยเลยมีทัวร์เลยอะ
เขาบอกว่าสนใจก็ inbox กันไปได้นะแล้วที่สำคัญคือ
สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ทุกที่นั่งแล้วฟรี ไวไฟ ด้วย

นี่เขาเป็นแบบเป็นทัวร์แบบนี้เลยเป็นเรื่อง
มันรถอันนี้มันรถตู้หรือว่าศูนย์เอเอส
ไม่กำลังงงอยู่ว่าคือถ้าไปตามต่างจังหวัดเนี่ย
เขาจะมีตัวแปลกที่อยู่ตามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เหรอ?

นี่ไงพี่ปรากฏงานการไม่ได้ทำนะ

มีนบุรีนะมันน้ำเยอะใช่ไหมเป็นปลา

คือมุมนึงเนี่ยคนก็ก็เล่นใครเครียดกันนะก็คือก็เล่นนะเขาชอบเล่นกันแต่อีกมุมนึงนะเขาไม่เห็นด้วยเขาจะไม่เห็นด้วยแบบสุดโต่งเลยนะ เกลียดเลยเกลียดเลย

ไม่มีเฉย อะไรเนี่ยไร้สาระบ้า อะไรแบบนั้นใช่ไหม
มันก็มีหลายมุมหนูว่าเล่นในลักษณะที่มันพอดีพอดีกำลังโอเค
เราไม่รู้หรอกพอดีของเราคนอื่นเขาอาจจะว่าเวอร์
ตอนนี้มันลามปามไปถึงบ่อนที่ปลอยเป็ดที่ด่านอรัญญประเทศด้วยค่ะพี่
ข้ามไปคาซิโนฝั่งนั้นเลย
คือมีการสั่งห้ามของพนักงานที่ทำงานอยู่ในบ่อนคาซิโนทางฝั่งนู้นเลย
บอกว่าห้ามเล่นห้ามจับโปเกมอนในระหว่างที่คุณทำงานไม่ได้
เพราะว่าเหตุผลหนึ่งคือเขากลัวว่า
จะดูแลและบริการลูกค้าไม่ทั่วถึง
อีกหนึ่งอย่างคืออินเตอร์เน็ตจะล่มสิคะ

แปลว่าอย่าเล่นโปเกมอนให้เล่นการพนันนะคะ

แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งค่ะพี่
จุดตรวจอศูนย์ห้าหน้าด่านพรมแดนอรัญญประเทศค่ะ
คือจังหวัดสาแก้วเนี่ยเขาก็เป็นจุดตรวจในเรื่องของการค้ายาเสพติดนะ
ตรงแถวนั้นเขาไม่อนุญาตให้ไปแบบจับโปเกมอนในตรงแถวด่านนะ

มีเยอะมากตอนนี้เขามี ตามสถานที่ราชการ

ธรรมเนียบห้ามเขตทหารห้าม

ไปอยู่ที่อนุสรสถานฮิโลชิมา
ที่เขาเสียชีวิตกันมากมาดันไปอยู่ในนั้น

จริงหลายที่ในสถานศึกษา
หลายที่ก็มีการติดป้ายประกาศห้าม

บอกว่าตัวละสามวันถ้าเล่น

อย่างนี้ในโรงเรียนบางที่หน้าห้องวิชาการก็ห้ามจับโปเกมอนในห้องพักครูอะไรอย่างนี้

ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเอแบ็คนี่แหละค่ะ
เขาบอกเลยว่าไปดูบทลงโทษกันว่าเขาจะทำอะไรเขาเขียนเลย
คืออย่ามาจับโปเกมอนในห้องเรียนนั้นในระหว่างนั่งเรียนหนังสือ

เออนั่นแหละบางทีก็อย่างที่ว่าเนี่ยเล่นเท่าที่เล่นได้เอาที่พอดีพอดี นะครับ
เอามาถึง เรื่อง นี้บ้างโปเกฝ้าย นี่ โป้ เก ฝ้ายนะ ฮะ นี่ได้ทั้งทองได้ทั้งเงินนะครับน้องฝ้ายสุกัญญาศรีสุราชนะฮะจอมพลังสาว อะยกให้ ยกให้ไม่ใช่ คนนี้ อยู่ที่ หน้า หนึ่งค่ะ ได้ เหรียญมาแลว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปเก ฝ้ายนักยก น้ำหนักของเรา โปเก ฝ้ายค่ะ โอ้ยเก่งมาก
ยกน้ำหนักได้ผ่านฉลุยเลยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกริโอเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียกว่าเป็นเหรียญที่สองนะฮะโดยมีคุณแต้วนะฮะน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วนะครับแล้วก็มีมีให้ดูภาพเล็กๆเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ
คว้าเหรียญเงินนะฮะซึ่งเป็นเหรียญที่๒ในชีวิตนะครับจากการยกน้ำหนักในรุ่น๕๘กิโลกรัมนะฮะ
ใครที่ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าพูดถึงเรื่องริโอเกมแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องนี้สำคัญ
ทำไมคะ มีอะไรคะ คุณยกเลยโจ๊กโอเปร่าคือว่าในห้องส้วมของที่รีโอนะคะที่เมืองรีโอที่มีโอลิมปิกเนี่ยนะคะจะเขียนว่า นี่ผมยก
คือรูปหนึ่งคือห้ามอ้วกลงในโถส้วม อีกรูปหนึ่งห้ามอึเลยขึ้นไปนั่งยองๆอะเดี๋ยวส้วมเขาแตกอันนี้ถูกแล้ว

คุณกำลังใช้คำว่าตกเบ็ดแล้วคุณใช้ว่าตกปลาได้ไหมครับ ได้ค่ะตกปลา ในห้องผู้ชาย พี่ไม่เข้าใจแล้วทำไมในในในโถ ตกปลา เข้าใจ ก็นั่นแหละ ห้ามตกห้ามตกปลา รู้ไว้เลยนะ อะไรที่เขาห้ามแสดงว่ามีคนทำเขาถึง เดี๋ยวก่อนแล้วใครมันจะบ้า
ไปตกปลาในตู้พี่ไอ้ตกปลาเข้าใจยกขาฉี่ยกขาฉี่นี่ เมาไงเมาเมา

อ้วกนะฮะนั่งยองบนชักโครก

ยกขา ฉี่ คลานเมา วางพื้นอย่างเงี้ยแล้ว ชี พระอะไรมีผมก็ ต้องมี พาดขึ้นไปครึ่ง นึง เวลาเมาใช่จริงคงอ่านไม่ออกละนึกออกไหม เออ เพราะว่าเมืองนี้เขาเป็นเมืองแซมบ้าเขาชอบมีคานิวาลเขาอาจจะ แบบว่าเมามาก หรือเปล่าหรือ เปล่า อ๋อ เขาอาจจะมี ปาร์ตี้มากอะไรแบบ นี้ อ๋ออ้าวมี คนถามมาบอกเสื้อพิธีกรสวยมากนะครับก็มีขายนี่เขาบอกมาเลย
มีขายที่เดอะมอลล์ ที่เดอะมอลล์นะ เสื้อที่ผมใส่อยู่ คุณเป็นใคร ทำไมคุณรู้ล่ะคะคุณ ขอบคุณมาก มีขายที่
ก็พิธีกรทั้งสามคนใส่อยู่นะครับ เป็นของนี่นะฮะ คุปคู ล่า นะฮะ คุปโคล่า คุปโคล่านะครับจัด ทำเสื้อเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะยี่ห้อเนี่ย ไอ้คุป คุปโค ล่า คุฟโค ล่าอ่า อ่านว่าอะไรนะ คุป โค ล่า

ผู้จัดนะคะผู้ที่จัดเนี่ยจัดอันดับให้นะคะ
เขาบอกว่ากรุงเทพมหานครนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก
เลือกให้ครองอันดับหนึ่งเมืองที่มีอาหารริมทางหรือว่าสตรีทฟู้ด

ดีที่สุดเหรอ เขาได้ลงไหมว่าใช้น้ำมันเก่าบ่อยที่สุดในโลก ดีที่สุดในโลก

ใช้น้ำมันเก่าทอดแล้วทอดอีกทอดแล้วทอดอีกมากที่สุดในโลกหรือเปล่า
เจียวใช้น้ำมันครั้งนิดหนึ่งอร่อย
ใช่แต่ว่าแต่ว่าอย่าจนดำปิดปี
และสื่อใหญ่เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลย
ผู้ที่มาเยือนกรุงเทพแล้วจะไม่ได้กินอาหารริมถนนนั้นถือว่ามาไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ

ตอนเช้าคุณสามารถจะกินน้ำเต้าหู้หอมกลุ่นร้อนใส่เครื่องเยอะ
หรือแม้จะข้าวมันไก่กินได้ตอนเช้าไปถึงกระทั่งกลางดึก
ไม่มีมื้อไหนเลยที่จะเป็นปัญหา
คุณจะเลือกกินได้ทุกอย่างทุกชาติทุกภาษาทุกแบบ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะฮะผมบอกเลยนะว่า
ผมเองเนี่ยชอบเดินทางไปต่างประเทศผมเชื่อทุกคนหลาย ๆ คนนี้ไป

ใช่ค่ะลูกชายดิฉันนานมาเที่ยวเมืองไทยที

แบบหนึ่งร้อยบาทเขากินได้อิ่มจนล้น

คุณอย่างน้อยนะอาหารมื้อนึงเนี่ยนะฮะ

จริงป่ะ หมายถึงสตรีทฟู้ดนะ จริงพี่
ฟุตนี่ก็ต้องประมาณสักสี่ร้อยห้าร้อยอะไรอย่างนี้ถึงกินได้
หมายถึงว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวชามนึงก็หลายร้อยแล้ว ก็เป็นร้อย

เป็นเส้นกับน้ำซุปเท่านั้นใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งนะ
ก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งร้อยสิบเหรียญเอาคูณห้าเข้าไปของฮ่องกงเท่าไหร่ ก็
ห้าสิบบาท สี่บาทกว่าตอนนี้ใช่ไหมคะ
อันดับสี่คือเมืองดอบันประเทศแอฟริกาใต้
อันดับ ห้า คือนิวออร์ลินลุยเซียนาสหรัฐ
อันดับหกอิสตันบูอันดับเจ็ดฮ่องกง
ปารีส เก้า ไกโร และอันดับ สิบ คือมาลาเกสมอร็อกโกของเราอันดับ
หนึ่งเย้ ของเราน่าจะเยอะจริงๆ

แล้วเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องดูแลรักษาคุณภาพ

อาหารดีแล้วเราต้องสะอาดให้เขาเห็นด้วย
อันนี้สำคัญระวังเนี่ยอาจารย์เสดาก็ออกมาสวนอีกนะ

ผมก็ไม่กินไม่ควรนะฮะโอเค ช่วงหน้าใครแอนไหนแอนไหน
แอนปัดเกาเหลาอ้นสีแอนทองประสม แอนทองกับอ้นสีจะมาเกา

โอเคช่วงหน้ามาเคลียร์กันค่ะ นักข่าวหัวเห็ดของเราบอกว่ามีปม
เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที

ข้างหน้าคือใครเอ่ยน้องอิงฟ้าลูกสาว

วัยรุ่นมาก คือตอนนี้ถ้าเราจะไปหาโปเกมอน
เราก็ต้องไปหาตามศาลพระภูมิ หรือว่าศาลพระพรหม จริง
แต่ถ้าจะหาอากูนะคะให้หาอยู่

เอ้าคุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้แล้วเนี่ยเห็นไหม
ข่าวดีของเราคืออะไร อ๋อเหรอ
ข้างล่างมันขึ้นเห็นไหมตัววิ่งตัววิ่งดูเร็วค่ะ

จะเริ่มมีนะฮะตอน

โดยพิธีกรก็คือจะเป็น ห้า คนนี้แหละ วนไปเวียนมาก็อยู่อย่างนี้นะฮะ
โมงเช้าเจอกันนะฮะข่าวใส่ไข่

หกโมงครึ่งประมาณ
ผู้ชมที่กินข้าวกินกาแฟแปรงฟันเข้าซ่วมก็จะได้ยินพวกเราหรือเห็นภาพพวกเราแวบไปแวบมา
สิ่งที่เหมียวพูดสามารถดูได้จริงนะฮะโดย

ต่อไปนี้อีกครั้งนะฮะข่าวใส่ไข่จะมีสองรอบเลยนะครับ

ส่วนอีกรอบหนึ่งประมาณหกโมงกว่าๆนะฮะ ถูกต้องอัปเดตกันไปทั้งเช้าทั้งเย็น ฟ้าเพิ่งเริ่มสาง สูตรก็คือเจอทั้งหกเช้าหกเย็น เออหกเช้าหกเย็นก็เปิดรอพวกเราได้เลยข่าวใส่ไข่ อีกเราก็จะ

ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าสารพระภูมิหรือสารพระพรม

ให้หาน้องอิงฟ้าแล้วจะเจอเพราะตอนนี้อากูติดลูกสาว

ติดลูกสาวโดยเฉพาะหนูอิงฟ้าเนี่ยนะฮะติดหนึบไม่รู้ว่าห่วงมากหรือเปล่า
เอาเป็นว่าน้องอิงฟ้าเนี่ยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
ดูจากรูปถ่ายดูจากรูปถ่ายนะฮะเห็นไหม
ว่าอากูใส่แว่นตาวัยสรุ่นมากเพราะว่านี่แหละ
จะได้น่ารักเข้ากับลูกแล้วลูกสาวก็สวยสวยเหลือเกิน

แท็กมีความน่ารักแฮชแท็กรู้ใจวัยรุ่น
แฮชแท็กและรวยเวอร์แฮชแท็ก
อุ้ยซ้อมมา ซ้อมมา ซ้อมมาคิกคิก เอาอีกหนึ่งค่ะ
เมื่อกี้ที่เราพูดค้างไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วค่ะ
แอนปัดเกาเหลาอ้นคืออะไรพี่หนุ่ม
นี่เลยฮะถูกเมาส์นะครับว่ามีคนเนี่ยนะฮะอะไรนะ
แต่จะอัพรูปลูกสาวลงไอจีอยู่นะ นี่นี่อยู่ที่หน้า

เสียงน้องอาร์มชนะผู้ประกาศข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีครับ
บอกเลยว่า เสียงแบบสุด
จริงค่ะเสียงคุณชนะนะคะ โอเคนะครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะข่าวคุณอ้นศรีพันธ์กับคุณแอนเนี่ย
ก็มีเหมือนกับเป็นข่าวเกาเหลากันนะครับ
รายการชื่อว่าเก้งกวางบ่างชะนี
เขาบอกว่าโฆษณาเยอะขึ้นน่าจะเพิ่มเวลานะคะ

เพิ่มตอนเช้าคุณผู้ชมมาดูเช้า เพิ่มตอนเช้ามาดูตอนเช้าเพิ่ม

แล้วก็ทำให้มีการอ่านให้พิธีกรหลายคนเนี่ยมาทำ
ปรากฏว่าคุณอ้นศรีพันธ์เนี่ย อ้น
หายไปช่วงหนึ่งเลย หายไปนานมากเลยนะครับ มีท็อป
ทีนี้คน ก็เลยจับตาสงสัยเอ๊ะคุณอ้นหายไปไหนไม่มีสักเทป

ในไอจีของคุณอ้นเนี่ยรูปคุณแอนเนี่ย
ที่เคยมีอยู่ในไอจีคุณอ้นเนี่ยมันหายไป
คนก็เลยไปตั้งประเด็นว่าอ้าวอ้นหายไปจากรายการ
แล้วอ้นรูปแอ นก็หายไป จากไอ จีของอ้น มีปัญหากันหรือเปล่า ล่าสุดคุณแอนก็บอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ก็ ลบด้วยอืมแล้วคือมีไหมตกลงคือยังไงคะ โกรธ กัน อ้าวแล้วทำไมอ้นหายไปอะคะ เอาแล้วแล้วเออ อ้นเขาบอกคิวคิวอะไรอะ คิวอะไร เขาบอกเขาติด งานคุณอ้น
มีงานเยอะ เห็นเขาเล่นแต่ละครคุณแอนอะ ไม่ไม่ไม่ มีเรื่องอื่นไอ้ไอ้ไอ้เรื่องละครเข้าใจแต่ลบ อันนี้คืออะไรอะไม่เข้าใจ เรื่องอ๋อเรื่อง นี่นะฮะเอางี้ดีกว่ามาฟังแล้วกันนี่นะฮะ เจอคุณแอนก็ถามคุณแอนว่างอนอะไรกันหรือเปล่า
แอนบอกไม่มีเราก็เจอกันตามปกตินะฮะไม่มีอะไรเป็นเพื่อนกันที่ยกหูหากันเรื่อยนะครับ ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่
กล้าพูดแต่ไปไปโซเชียลเหน็บแนมไม่ใช่สไตล์ของเราค่ะ อะไรฮะ อุ๊ย ไอไอไอคอมเมนต์นี้ไอเก้าอี้กลางสำหรับคนมีอายุเท่านั้นวัน หลังเกี่ยงกันใหญ่เลยนะ คะไม่มี ใคร เอ อ ไม่นะปกติพี่ ม้า พี่มดดำ ใช่ใช่ใช่ใช่ คุณเมื่อวานมดดำนั่งนะคน เออ มดดำเขา อ๋อวันมดดำกับพี่ม้า ต่อต่อต่อต่อต่อFaceTime นี่อีท็อปคุณท็อปนี่นะ ฮะ ครับผมอะ ต่อไป ต่อไปนะครับก็ ก่อนหน้านี้พิธีกรสามคนลงข้อความดราม่าเขาบอกเราก็ คุยกันแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแอนนะฮะกลุ่มนี้เนี่ย ถ้ามีอะไรแล้วเขาจะตั้งกลุ่มส่วน อันนี้ พี่อ้นเขียนว่าอะไรคะ อืม อ๋อ
ตัวคุยกันกับแอนเลยถ้ามีอะไรเขาก็จะ
แอนทันทีบอกตรงอยู่แล้วนะเรื่องพวกนี้ไม่มีอะไรหรอกส่วนเรื่อง
มองว่าเขาไม่มาเป็นพิธีกรก็เพราะว่าอ้นเขาติดงานถ่ายละ
ครทางกองละครก็มาขอแลกคิวกับแอน เลยเอาหนูเล็กมาแทนอ่าเป็นเหตุปกติ ก็งงว่าทำไมมีคนเขียนแบบนี้ เราไม่ได้ตีกันหรือเขา
ใจอะไรกันผิดเลย มีเว็บหนึ่งบอกว่าเราเกาเหลาอ้นก็มาบอกแอน เราก็เลยแกล้งกันทำ FaceTime นะฮะบอกเอ่อมองบนกันไหมเออเพราะหา ค่ะ มองบน

ก็ไปอิราณดีกว่าห่างกันสักพักนะคะประเทศไทยบ๊ายบายอะไรอย่างนี้
อยากไป พอไปถึงที่นู่นก็เนี่ยก็มีแบบว่าติดแฮชแท็ก
บอกทำอะไรดีนะวันนี้ถึงแฟนหนุ่มเขาอะไรประมาณ
ไม่ได้ไปด้วยกันก็ไปด้วยกันก็คือเหมือนแบบแฮชแท็กทำอะไรดีนะ

ก็ต้องมีบ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้ไง

ไม่รู้แต่ว่าอย่างนี้ที่เราจะเล่าทั้งหมดคือเราก็ไปอัปเดตจากคุณพิษ
คุณพิษซึ่งเป็นน้องของคุณฤทธิกาชัยเนี่ยนะคะน้องชาย
ก็ไปสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าเป็นอย่างไรบ้าง
โดยงานนี้เนี่ยคุณพิษก็ยังบอกว่าไม่ได้มีโอกาสคุยกับคนในครอบครัว
เพราะว่าตัวเองเพิ่งกลับมาจากการทำงานจากต่างจังหวัด
ขอเวลาเคลียร์กันให้เข้าใจก่อนนะคะแล้วก็จะออกมาแจ้งข่าวอีกที
ส่วนตัวเขาก็คิดว่ากระแสข่าวที่ออกมาค่อนข้างเกินจริง
ทำให้ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเกิดความเสียหายได้ด้วย

บอกว่าตอนนี้เขาต้องไปเช็คกับทางครอบครัวก่อน

แล้วมีคนถามว่าอ้าวแล้วเขาท้องหรือเปล่าตกลงคุณเนย

พี่ชายเขาต้องโทรบอกเขาเป็นคนแรกถ้าเขาจะมีหลานเขาต้องโทรบอกผม
ตอนนี้ไม่มีไงก็เลยไม่ได้โทร

คุณพิษเหรอ คุณพิษเหรอพิษกาชัยเหรอคุณไม่เคยเห็นพิษเหรอ
ซีควิน ใช่เขาก็เขาก็รู้จักกับคุณเนยเพราะเขาเคยบอกเองว่าเขาก็อยู่ค่ายเดียวกันมาก่อนไงเมื่อก่อน
ก่อนหน้านี้มีดราม่าโยนกระดาษโยนขนมออกนอกรถ
ใช่นั่นแหละ ทิ้งขยะออกนอกรถอะไรประมาณนี้ไง เล่นกับแฟน ถ่ายรูป

ใช่แต่จริงบางคนเขาถามว่าอีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ย
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยทำให้แบบคุณแม่เองไปมีปัญหากับคู่ของเขาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ใช่เขาบอกเขาเป็นแฟนกับใครมาที่บ้านเขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะ
อะไรแบบนี้บางทีมันก็อาจจะแบบเป็นข่าวที่พูดกันเกินจริงเกินไป
จนทำให้แบบหลายอย่างมันดูรุนแรงขึ้น
คุณเคยมีปัญหาไหมทางบ้านไม่รับแฟน

เดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มหนุ่มอะไรนะคะหนุ่มเซนจรกับ พลอยหอวัง

ผมเคยผมเคยมีหนี้ทีนึง

ผมไม่เคยประสีภาษาเรื่องผู้หญิงเลย

นะสิบประมาณสักสิบสิบสิบสิบกว่า
จำไม่ได้แล้ว ตายสิบกว่ายังเด็กมากแยกผู้หญิงผู้ชายยังไม่ได้หรอก ไปเจอผู้หญิง
แล้วชอบพากลับมาบ้านด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นยังไม่ประสีภาษาอะไรไม่รู้เรื่อง แต่พาเขากลับมาบ้านด้วย สิบกว่าขวบ ไม่รู้จริงๆ

เอาผู้หญิงใส่เข้าไปในตู้เสื้อผ้า

มันกลัว ไงเพราะไม่เคยพาผู้หญิงเข้าบ้าน ทำไมอะ
เสร็จแล้วแม่เป็นคนที่แบบไม่ชอบไม่มีแบบผู้หญิงมาเกี่ยว

แล้วก็แบบอยู่ในคุดอยู่ในตู้อย่างนี้

ทำไงคะ แม่เนี่ยไล่ไล่

ลักษณะเหมือนถ่ายคลิปนี้เลยน้องมะนาวเลย

คือแม่เนี่ยให้เปลี่ยนเสื้อผ้าของใส่ของ

แล้วก็เอาเสื้อผ้าของผมเองที่ผู้หญิงมาใส่เนี่ย

แล้วไม่ใช่เสื้อผ้าที่น้องเขาใส่อย่างที่ต้นร้อนนะ
เสื้อในตู้เนี่ยที่น้องอยู่ในเว็บ

เปิดกระมังเอากระมังตั้งเสร็จเหล็กตั้ง

เพราะ นี่เรื่องจริงผมก็ไม่เข้าใจแม่ผมเหมือนกัน
ขอย้อนไปถึงคำว่าไม่ประสีภาษา
ก่อน คือผู้หญิงแสดงว่าก่อนจะใส่เสื้อ
ก็ต้องถอดเสื้อเขาออกแล้วก็ใส่เสื้อของคุณ

อยู่ดีเขาเปลี่ยนชุดทำไม มันดึกไงตอนนั้นไปเที่ยวกลับมาไง
แล้วเขาไม่ได้กลับบ้านเขานอนบ้านพี่
มือเอามืออังอังอะอังอัง
เฉย เชื่อดีไหมอะ
นี่เรื่องจริง นี่เรื่องจริงไม่ได้
หกนะ พี่ ลองดูว่าคุณผู้ชมส่งไลน์มาว่าเชื่อสิ่งที่ พูดไหม นี่เรื่องจริง
หมายถึงว่าไม่ประสีภาษาในเรื่องของผู้หญิงคุณผู้ชมเชื่อไหม
แต่มีนะหมายถึงว่าเราก็เคยแบบว่าเป็นกลุ่มแต่ไม่มาส่วนสองสองเนี้ย

แม่ผมแม่พี่หัวโบราณมาก พี่แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นแม่คงช็อกป่ะครั้งแรกเขาอยู่ดีๆ
เขาป๊ะเข้ามาแล้วเจอผู้หญิงอยู่ในห้องลูกชายตัวเอง
เขาไม่เจอเขาอยู่ในตู้ไง แต่แม่พี่อะเวลา ก็นั่งอย่างยิ่งกว่าเดิมอีก

ก้านมะยมอะก้านมะยมอะ เป็นมัดมัด มัดเหรอ

สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่

นึกถึงแม่ แม่

บอกเป็น
มาถึงคุณตั๊กกะแตนโชลดานะฮะโชว์ภาพ

กับเพชรสหรัฐนะฮะประกาศแต่งงานตามมา

ใครเชื่อพี่หนุ่มก็บ้าแล้ว

ได้โชว์ภาพจดทะเบียนสมรสนะครับพร้อมข้อความหวานจากฝ่ายชาย
มื้อนี้เป็นวันเกิดผมเก้าสิงหาคม
ผมเลยขออนุญาตน้องแตนเอารูปจดทะเบียนสมรสมาโพสต์
และจากนี้ไปคือโหมดการทำงานเก็บเงินอย่างเดียว
ส่วนงานแต่งจะแจ้งอีกทีนะครับ
ค่าดองแพงคักเงินยังบอกครบอยู่ครับ

แพงคักเงินยังบอกครับอยู่คัก เขาว่างั้น แต่คาดว่าสิ่ง
เป็น ผมอ่านได้ใหม่ค่าดองแพงคักเงินยังบอกครบอยู่ครับแต่คาดว่าสิหาทุกทางให้มันครบ ฮ่าฮ่าฮ่าซีเอิญไปกินดองน้ำกัน
น อะไร เมแม่ แม่หรือว่าพี่เมย์ครับไม่ตอนนั้นยังเป็นคุณแม่อยู่ตอนนั้นนานมากยังเด็กน้อยมาก ครับผมนั่นก็บอกเนี่ยเขาก็บอกนะครับ
ว่าในที่สุดเนี่ยก็มีคนใช้นามสกุลสหเจริญพาณิชย์สักทีนะครับ
ขอบคุณญาติผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายน้องแตน

กับสิ่งที่เราทั้งสองวางแผนชีวิต

โพสต์นะครับว่าขอบคุณนะฮะ

งานแต่งอีกไม่นานแน่นอนนะคะ
เราจะเร่งทำงานรวมตังค์สร้างเนื้อสร้างตัว

เป็นใครนะ เป็นนักร้องด้วยกันเหรอ เป็นนักร้อง พี่ผู้ชายอะเหรออ๋อ

ส่งในเรื่องข่าวว่าไม่ต้องส่งเรื่องผมมาก
พอพูดเรื่องนี้ไปนะส่งมากันใหญ่เลยเนี่ย
ก็ฉันยังแปลกใจเลย

คุณหมากนะฮะลงรูปคู่นี่
นี่เลยนะฮะมาดูหน้า ยี่สิบเจ็ด ไทยรัฐนี่นะคะ

หมากก็ตอบว่าพอใจที่จะลง
และไม่ได้ทำอะไรผิดส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบก็

และบอกว่ามันเป็นรูปที่บอกถึงความรู้สึกดีที่มนุษย์มีต่อกัน

อย่าจับผิดกันเลยนะครับนะ
หมากตอนนี้ไปงานแต่งงานของ

แล้วก็เลยมีรูปเรื่องนี้เขาก็เลยไปสัมภาษณ์หมากนะฮะ

ไม่เพราะมันใช้คำว่าไม่ประสีภาษา
เรื่องผู้หญิงมันก็เลยแบบไม่น่าเชื่อสำหรับคำนี้

ไม่เชื่อเรื่องที่แม่เนี่ย

กที่พี่พูด คำว่า พี่ไม่ประสีประสาเรื่องผู้หญิงหนูพูดเลยจริงๆ เออ โอเคอ่า แต่หนูว่าเรื่องที่แม่เอาไป ต้มอะทุกคนเชื่อหมดเชื่อหนูปะ แต่ จริง คน เราคนเราสิบกว่าขวบคงได้ประมาณนี้ แหละ ท่านผู้ ชมเชื่อก็เถอะเขาก็ไม่ ได้โกหก นะ คุณหนุ่มจะโกหกทำไมเออสิบสี่ อะประมาณ นั้นน่ะ
แต่นี่เรื่องจริงไปต้มนี่เรื่องจริงงงมากเลย
เชื่อแม่เชื่อทุกคนเชื่อหมด

ไม่เชื่อเรื่องอะไรบอกมาด้วย

ที่ลงรูปหวานเกินงาม
นะฮะนักข่าวไปถามมันหวานเกินงามจริงหรือเปล่า
ใครชอบกดไลค์ไม่ชอบก็ไม่ต้องกดเท่านั้นเอง
จริงไอจีของผมส่วนใหญ่ก็ลงรูปสวย

ลูกที่มีความรู้สึกดีอย่างที่บอก
ถ้าไม่ชอบก็พูดหรือพิมพ์ก็ได้
คือไม่ชอบก็ไม่ต้องมากดไลค์อะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่ว่า
ก่อนลงรูปผมก็ใช้ฟิลของผมเองนี่แหละครับ
ว่ารูปไหนมันสวยไอจีของเราเราก็ลง
อย่างลูกคู่ส่วนใหญ่มีปรึกษากันไหมนะ ผมไม่เชื่อ
พี่บอกแค่อังมือนั่นแหละนอกนั้นเขาเชื่อหมด นี่แล้วก็จะบอกว่าฉันก็ยัง ดึงดันเรื่องน้องหมากต่อไปน้องหมากบอกว่าดึงดันเรื่องน้องหมากต่อไปหมากบอกว่ารูปที่ลงเนี่ยก็ปรึกษากับคิมนะยังคุยกันแล้วอันไหนน่ารักอันไหนไม่น่ารักแล้วก็ปรึกษากันแล้วก็ล่าสุดนี่นะฮะ อุ้ย หนูชอบอัน นี้จัง ดึงได้ อ่าอืม

เอาไปต้ม ทิ้ง ต้มเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ที่ผู้หญิงเข้าไปอยู่ในตู้ก็เอาไปต้มหมดเลย แต่ผมไม่ได้ทำ ต้ม เลย แต่ถ้าเกิดแบบว่า

ต้มมันคือแบบอย่างเช่นแบบเจอผีกระสือหรือที่แบบทิ้งข้าวไว้ก็ คือพี่เชื่อว่าแม่พี่เขา
ต้องฆ่าเชื้อ ใช่แต่ประชดผมว่าแนวประชด ฆ่าเชื้อเพื่อประชดพี่แหละ เออ เออไม่รู้กัน อ่าอ่า อืมเอาเอาเอาเอามา คลื่นรบกวนค่ะนี่เลยครบรอบ ยี่สิบสอง
พรุ่งนี้นะคะตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไป
ที่บ้านโพลิพัสนั่นเนี่ยจอยแจ้งวัฒนะสี่สิบสาม ไปหรือเปล่าสวย นี่ดูสิ เหมือนเดิมตลอด เลยแต่ พี่นิดเป็นคนที่สวยมากเลยนะ ไม่ ไม่มีเปลี่ยนเลยอะดูสินี่ผัด ผัดไทย คือ คือ ผัดไทยถ่ายรูปคู่กับกับบอสไง แล้วผัดไทยก็บอกว่า หนูอะยาทั้งหน้าเลยยังสู้คุณนิดไม่ได้ พี่ผัดไทย เปลี่ยนไปเยอะเลย เออจริงพี่นิดสวยมากจริงต้องยอมอะยอมจริงต้องยอมอะจริงๆ เหมือน เดิมมากเหมือนเดิม มากเอา อีกอัน นึงแอบเปิดมาเห็นฝั่งนี้ ตึงมากหุ่นด้วย ใครฮะ
เห็นรูปนี้แล้วรู้สึกยังไงตอนนี้พี่หนุ่ม?

พี่มดดำบอกว่าพี่หนุ่มตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไป
เริ่มเปลี่ยนไป เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไอพี่หนุ่มอาจจะเริ่มบอกว่าไม่ประสี
ภาษากับผู้ชายอะไรแบบนี้ป่ะตอนเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะกล้องรู้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเอามืออังอังเนี่ยเอามืออังอัง อังอัง อันนี้อังอันนี้ อันนี้ ไม่ อันนี้อังบนแต่ถ้าอังล่างเนี่ยเอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้ ไม่อังเรียกกอด เฉยๆ ไปแล้วคุณผู้ชม เราควรจะไปแล้ว ค่ะ สวัสดี ค่ะวันนี้เวลาหมด แล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ